เครือดอกคือส่วนของก้านดอกที่เป็นช่อมีลักษณะเป็นก้านยาวทำด้วยลวดทองเหลือง
ซึ่งจะนำลวดสปริงมามัดให้เป็นช่อแล้วก็ประกอบเข้ากับก้าน
โดยวัสดุหลักที่ใช้ในการทำเครือดอกก็คือ
ลวดทองเหลืองแบบนิ่ม ลวดโลหะแบบแข็ง และลวดสปริง
ส่วนอุปกรณ์ที่นำมาใช้ก็ยังขึ้นกับความถนัดของช่างแต่ละคน
แต่อุปกรณ์ที่จะขาดไม่ได้ก็คือครีมปากแหลมที่ใช้ในการยึดดึงลวด
ขณะที่ทำการเข้าดอกเข้าช่อ รวมถึงกันไกลสำหรับการตัดลวด
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน